พาคุณผู้ชมไปที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตนะคะที่กรุงอาบูดาบี
จริงแล้วเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่อยากไปเที่ยวมากนะ

เห็นแล้วรู้สึกแบบอยากไปอยากจะแบบซื้อตัวเดี๋ยวนั้น
แต่ฟังข่าวนี้คุณรัชพรจะอยากไปหรือเปล่าไม่รู้
คือเขาเกิดไฟไหม้ในช่วงปีครึ่งเนี่ยห้าครั้ง
ถือว่าเยอะนะแล้วก็ล่าสุดเกิดอีกแล้วนะคะ
ที่อาคารสูง ยี่สิบแปด ชั้นใจกลางเมืองของอบูดาบีเลย
แต่เป็นอาคารที่กำลังเกาะสร้างเขาก็ต้องมีการอบพยพคนงาน
พยพแขกที่พักโรงแรมใกล้ออกไป
ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแต่เป็นสิ่งที่เขาบอกว่ามันเกิดขึ้นอีกแล้วเหรอ
นี่เป็นควันไฟที่ลอยขึ้นมาจากอาคารความสูง ยี่สิบแปด ชั้น
อยู่ระหว่างการก่อสร้างที่ตั้งอยู่ใจกลางกรุงอาบูดาบี
ของสหรัฐอาหรับเอมิเรตทำให้ต้องอพยพคนงาน
อพยพแขกที่เข้าพักโรงแรมใกล้ๆออกไปค่ะ
เจ้าที่ดับเพลิงใช้เวลานานกว่า สอง ชั่วโมงนะคะ
ถึงจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
ขณะที่เจ้าหน้าที่สำนักงานฝ่ายป้องกันพลเรือน
ได้ช่วยอพยพคนงานก่อสร้างตลอด
จนแขกและพนักงานของโรงแรมบีชโรทาน่า

ในสหรัฐอารับเอมิเรตอย่างน้อยครั้งที่ห้าแล้ว
ในรอบ สิบแปด เดือนหรือว่าปีครึ่งที่ผ่านมานะคะ

สำหรับสถิติแบบนี้ตัวเลขแบบนี้
เพราะว่าอาบูดาบีตึกสูงทั้งนั้นเลย
ใช่จำได้เหมือนกันว่าอ่านข่าวไฟไหม้ที่ดูไบเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับอากาศที่เขาร้อนจัดหรือเปล่า

ก็ต้องตรวจสอบกันเหมือนกันเออฟังแล้วก็แอบน่ากลัวเนอะ
สถานที่แต่ละสถานที่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะ